ส่วนกรณีว่าย่อ ว่าย่อ อ้าวจำได้จำ ท่านศรีใช่ไหม
นิ่งที่หลุดออกมา โอ้โหเป็นดราม่าตอนนั้นใหญ่โตว่าคดีนี้สงสัยจะมวยล้มต้มคนดูแหละอดีตในตำรวจใหญ่
ตอนนี้เป็นอดีตตอนอดีตท่านอะไรนะเป็นผู้ช่วยเออเป็นรองขอโทษเป็นรองผบ.
ตรถึงขนาดไหว้ย่อคุณเปรมชัยขนาดนั้นโอ้โหวันนี้นะครับคุณศรีวรานะครับ
ออกมาเปิดโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงหมดเลย ว่าไอ้ที่ว่าย่อวันนั้นน่ะนะ ค่ะ
ไม่มีผลไม่มีผลกับคดีเดี๋ยวไปดูไปดูภาพเก่ากันหน่อยนะ

คลิปนี้แหละ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันตอนนั้นจำได้ไหมทั่วบ้าน ทั่วเมืองจำได้

เป็นภาพนิ่งเขาแคปมาแค่ภาพนิ่งก็เลยแบบเฮ้ย
คุณทำไมต้องว่าย่อผู้ต้องหาขนาดนี้นะคะ
ก็เลยทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เยอะมากหลังจากนั้นก็ออกเป็นคลิปนี้ออกมา
ใช่ พลตำรวจเอกศีวรารังสิพามนกุลนะครับ

ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ที่ปรึกษาลุงตู่
โอ้โหที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้ว ยิ่งฟรีซภาพยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ ค่ะ นี่ฮะโอ้โหเนี่ยเขาบอกว่า
ภาพภาพหนึ่งมันอธิบายคำพูดได้เป็นร้อยเป็นพันคำ
นะฮะแต่บางทีบางช็อตมันก็มันเป็นการประจวบเหมาะนะอะ
คือตอนนั้นท่านเป็นหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนล่าเสือดำคดีนี้
เปิดใจเลยเมื่อวานเปิดใจเลยบอกว่านี่ที่เคยถูกคอลหาเห็นไหม
นะครับบอกว่าจะมีการช่วยเหลือกันอะไรกันท่านยืนยันเลยว่า
ไม่ว่าจะคนรวยคนจนทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
และในเมื่อทำความผิดจะไหว้หรือไม่ไหว้ไม่ส่งผลต่อกฎหมาย
เอาฟังท่านหน่อย การกราบของผมนะฮะก็ที่บ้านผมพ่อแม่เขาก็
เขาก็สอนมาแบบนี้ฮะการไหว้หรือรับไหว้ที่บ้านผม
ก็บ้านผมเป็นพรามนะฮะ ก็เราจะไหว้รับไหว้ก็ก็
พี่น้องเราก็ไหว้รับไหว้แบบนี้ไปถามพี่น้องผมดูได้นะฮะ
ว่าเราก็ทำแบบเนี้ยและอีกอย่างที่สำคัญนะ
การที่ผมจะไหว้อย่างไรหรือรับไหว้อย่างไรเนี่ย
มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเหตุให้กฎหมายมันเปลี่ยนนะฮะ
ยังไงตำรวจก็ต้องทำตามกฎหมายอยู่ดีแล้วก็กราบฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงว่าไอ้คนนู้นรวยคนนี้จนแล้วมันจะมีปัญหาเกิด
ไม่มีหรอกครับ ถ้ามีก็มาที่นี่ได้เลย
ถ้าตำรวจคนไหนไม่ไม่ทำอะไรให้เลยนะฮะ
ยังไงผมก็ยังเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอยู่ก็ยังพอให้ความเป็นธรรมกับท่านได้อยู่

ท่านศรีครับเป็นเป็นที่ปรึกษาที่เขาไม่ได้ให้ ไม่เอาผมไม่รับ

คือถ้าเกิดว่าใช้คำว่าท่านพ้นมณฑินได้ไหม
ก่อนหน้านี้ท่านก็เหมือนมีมณฑินเหมือนกันนะคะ
มีคนไปกล่าวหาหรือมีคนไปตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะท่านเนี่ยจะช่วยคุณ

ท่านบอกว่าจะมีดราม่าถาโถมแค่ไหนท่านไม่รู้หรอก
เพราะว่าท่านไม่ได้เข้าโซเชียลมีเดีย

รศัพท์ที่ใช้แล้วใช้มาหลายปีแล้ว

เพราะว่าท่านใช้โทรศัพท์แบบนั้นมานานแล้วจริง
ธรรมเนียบเขาแจกไอโฟงไอโฟนรุ่นเก่ารุ่นใหม่

คือเรื่องงงเรื่องงานอาจจะมีเลขาคอยดูให้แหละ
แต่ถ้ารับโทรศัพท์เนี่ยเครื่องนี้ท่านใช้
พลตำรวจเอกศรีวราเปิดใจอีกนิดนึงบอกว่าตอนทำคดีกดดันนะ
กดดันเพราะว่าช่วงแรกมีพยาหลักฐานน้อยเหลือเกิน
และอีกอีกอย่างหนึ่งค่ะแม่ผู้ใต้บังคับบัญชากับครอบครัวเนี่ย
ก็มีแรงเสียดทานมาคุณผู้ชมก็คงรู้แหละว่า
แรงเสียดทานนี่หมายถึงอะไรนะฮะ
แต่เมื่อตำรวจทำสำนวนส่งฟ้องอายการ
และอายการสั่งฟ้องตามที่ตำรวจทำมาแล้วเนี่ย
ขนาดว่าคุณประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
ยังชมตำรวจเลยนะต้องบอกว่าชมตำรวจ
เพราะว่าคดีนี้ตำรวจทำสำนวนมาแน่นหนามาก

อายการก็เลยสั่งฟ้องได้แบบสะดวกโยธิน

แล้วกลัวคุณเปรมชัยจะโกรธไหมเนี่ย
ท่านตอบเลยบอกคดีนี้ทำไปตามพยานหลักฐาน

คุณเปรมชัยเขาจะโกรธท่านไหมในภายหลัง
ถ้าว่าปิดคดีเสือดำคนทำก็ต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับ